เมื่อวานนี้น่าจะได้เห็นกันแล้วภาพประวัติศาสตร์ที่พักร่วมรัฐบาลเนี่ย
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีภาพที่เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน
เป็นว่าที่นายกที่หลายคนเชื่อว่าเขาจะเป็นนะ

สุขุมวิทครับ

ถ้าใครตื่นเช้าดูในห้องข่าวหัวเขียวได้เห็นไปรอบนึงแล้วล่ะ
แต่ใครตื่นมาตอนนี้หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดูคุณพิธาแว้นมอเตอร์ไซค์อีกรอบหนึ่ง
ดอมคือบางคนเขาไม่อยู่สุขุมวิทเขานึกภาพไม่ออก
สมมุติว่าตอนนี้หกโมงสี่สิบหกนาที
ถ้าดอมจะออกจากบ้านตรงสุขุมวิทย์มาไทยรัฐวิภาวดีเนี่ย

ถ้าขับรถมาเองนะแต่ถ้าแว้นมอเตอร์ไซค์

แล้วคุณพิธาก็ ก็ออกเร็วแล้วนะ

ปรากฏว่านี่แหละฮะเจอรถติดไม่ไหว
เปิดเทอมแล้ว เออเออเนาะเปิดเทอมแล้วด้วย

คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกล
ก็ต้องใช้บริการพี่วินมอเตอร์ไซค์

แถลงข่าวเนี่ยคุณผู้ชมตัดภาพมาในงานแถลงข่าว

หัวหน้าพรรคการเมืองทั้งเจ็ดพรรคนี่ครับ

แล้วก็ป๊าเสรีก็มาเหมือนกัน
มีคุณชัยธวัฒน์ด้วยเลขาพรรคก้าวไกลครับ

ประกาศตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย

ซึ่งเกิดจากผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ

รวมทั้งสิ้นสามร้อยสิบสามคน
เท่ากับ สามร้อยสิบสาม เสียงครับ
คุณพิธาให้ความมั่นใจว่า

พอจะจัดตั้งรัฐบาลได้

เป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยครับ

ตามทางซ้ายนี่เลยที่เราทำกราฟิกไว้ให้

เพื่อแสดงถึงแนวร่วมการทำงานร่วมกัน

ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อ
ความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อครับ ขณะนี้เนี่ยคณะทำงานทั้งสองทีมได้แก่
คณะเจรจาและคณะทำงานเปลี่ยนผ่านอำนาจ

เพื่อลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอน

โดยเฉพาะกรณีการเสนอชื่อนายก
ต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่มีทั้ง

ตัวคุณพิธากังวลหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะฟังคุณพิธาบอกเองครับ
แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต

ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสอง
จะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหมค
แล้วไม่มีฉากทัศน์อะไรฉากทัศน์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คงกังวล
มีคณะกรรมการที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจน
มันแปลความได้ว่าอะไรคุณผู้ชม
นะครับว่าเขาจะรับมือต่อสถานการณ์ในวันโหวตยังไง
คนก็อาจจะมองว่าการมาร่วมแถลงกันแบบนี้
หรือว่าสยบข่าวลือที่อาจจะมีการไปตั้งอีกซีกหนึ่ง

ส่วนความเห็นของสวที่คน เริ่มมีสวหลายคนนะมาแสดงจุดยืน
ว่าจะโหวตนายกตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ย
คุณพิธาบอกว่าขอบขอบคุณเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใคร
แต่เป็นเรื่องของระบบก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ประเทศไทย
กำลังเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดครับ